เดี๋ยวพาไปดูยุทธวิธีในการจัดการกับคนคลุ้มคลั่ง

คือตอนนี้ตำรวจเขาได้อุปกรณ์ใหม่มา

เอาน้ำผสมยานอนหลับอะไรให้ไปกินนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ใช้ปืนไฟฟ้าแล้วนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

นี่นะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดตากนะครับ
ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
ซอยแถวหน้าวัดเขาถ้ำบ้านแพ้
ที่หมู่หกตะบนไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตาก
คือพอคุมตัวลูกชายได้เนี่ย
แม่ถึงขั้นบอกเอาไปเลยแม่ก็ทรมานมามากเหลือเกินแล้ว
ใช่นอกจากดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการใช้ปืนไฟฟ้า
เมื่อสักครู่นี้ตามคลิปภาพได้ยินเสียงคุณแม่

เดี๋ยวกูจะฆ่าเองมันตายไหม

แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายถึงเลือดถึงอะไรนะครับทุกผู้ชมครับ
จะทำให้จุกให้ช็อตอะไรพวกนี้นะครับ
จะได้เข้าไปควบคุมตัวได้นะฮะ

แต่ว่าเขาไม่ยอมจริงครับผู้ชายคนนี้นะฮะ

เสพยาเสพติดคลุมคลั่ง
ก็เหมือนที่ท่านเห็นแล้วครับพยายามยังไงก็ไม่ลงสักที
แม่เองก็เอาไม่อยู่นะฮะ ตำรวจบอกว่าภาวะคับขันแบบนี้เนี่ย
จำเป็นต้องใช้นะครับปืนไฟฟ้านะครับ
ร้อยตำรวจเอกอภิชาติปัดภัยเป็นรองสารวัตรปราบรามสพเมืองตาก
ตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสายตรวจพอดี
ค่ะ ตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่เข้าไป
เพื่อทำให้นายเอเนี่ยสงบนะฮะแล้วก็เข้าไปควบคุมตัว
จากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคือเจ้าหน้าที่บอก
ก็ให้คุณหมอช่วยไปดูเรื่องของอาการทางจิตก่อนนะ

เรื่องขดงคดีการเสพยาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง ค่ะ
คนตายเห็นใจอีกคนนึงก็คือคุณแม่นะฮะ

นี่ก็ทนทุกข์ทรมานกับลูกชายคนนี้มาหลายปีแล้วเหลือเกิน

ตอนนี้ตำรวจมีใช้แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ในการระงับเหตุนะฮะ
เอาไว้ลดภาวะสุ่มเสี่ยงในการเกิดอันตรายต่อประชาชน
แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วย
เวลามีเหตุฉุกเฉินในการเข้าไม่ถึงตัวผู้ก่อเหตุ

วันนี้เราไปตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
ที่ซอยสองหน้าวัดเขาถ้ำที่บ้านแพ้หมู่หก
ตรงจุดนี้เลยเมื่อคืนนี้นะครับ
มีอาสากู้ภัยเมื่อคืนนี้ที่เขามาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นได้รับแจ้งเหตุผู้ชายคลุมคลั่ง
พอไปถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้มือนึงมีมีดมือนึงมีขวาน

คือนอกจากไล่ทำร้ายชาวบ้านแล้วเนี่ยไล่เจ้าหน้าที่จนแบบต้องวิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยอะ ค่ะ
สุดท้ายตำรวจจึงต้องใช้ปืนไฟฟ้าเพื่อสยบผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็ไปพบเป็นชายกลางคนนะครับ ไม่ไม่ทราบอายุที่แน่ชัด
มีอาวุธมีดนะครับเป็นเป็นอาวุธ แล้วจะปรี่เข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่กำลังเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับ
คนร้ายครับวิ่งเข้ามาประชิดตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนะครับก็เลยต้อง วิ่งแยกย้ายกันหลบหนีไปก่อนครับ
คนนี้ก็มีหลายครั้งนะครับที่ที่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครได้มาได้มารับดำเนินการ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยได้รับแจ้งมาครับ
เห็นประสิทธิภาพปืนไฟฟ้าแล้วเป็นไงบ้าง ก็ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นการยกระดับให้เจ้าหน้าที่เป็นอ่า
การเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครในการควบคุมเหตุการณ์แบบนี้ครับ อ่านี่ฮะเมื่อ คืนนี้ครับ ครับ อืมครับ ค่ะ คุณผู้ชมชื่นชมมาเยอะเลยค่ะ เห็นด้วยค่ะกับการใช้ปืนไฟฟ้าอาจจะด้วยความที่เราก็เล่าข่าวบ่อยเนอะเกี่ยวกับ เรื่องของคนคลุ้มคลั่งอะไรแบบนี้การระงับเหตุมันก็สำคัญมากระงับเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องปลอดภัยด้วย ส่วน ใช่ครับ